มาดูปฏิบัติการของปปทฮะซ้อนแผนในการจับกลุ่มผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลบางกรวยเพราะว่ามีการเรียกรับเงินจากผู้รับเหมาฮะ
จับได้คาห้องเลยเป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่สองหน่วย
หน่วยแรกก็คือทางปปท.
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
รวมถึงตำรวจปปปกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ก็คือปปนะไปจับกลุ่มนายแพทย์วิชัยรัตนพันธ์พาณิชย์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

จับได้คาห้องเลยฮะกำลังรับเงินสด
รับเงินสดเท่านั้นไม่ต้องโอนมา

ผอก็จะรับเองฮะรับเงินสดเก้าหมื่นสามพันบาทนี่เฉียดแสน
รับเงินจากใครผู้รับเหมาระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลฮะ
เงินเนี่ยตกลงเป็นเงินผู้รับเหมาหรือเปล่า

ก็เป็นเงินที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการซ้อนแผนล่อซื้อครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้รับเหมา
เขามาร้องเรียนกับทางปปทให้ตรวจสอบ

เพราะว่าประมูลจัดซื้อจัดจ้างในการวางระบบคอมพิวเตอร์
ประมูลตามขั้นตอนปกติมันก็ต้องจบสิ
เพราะนี่คือระบบที่มีความใสซื่อบริสุทธิ์ที่สุด
แต่พอประมูลชนะได้ไม่มีการจ่ายเลยนะ
พอประมูลชนะได้เพราะใช้งบประมาณใช้ของดี
แล้วก็ใช้เงินงบประมาณของภาครัฐน้อยที่สุด

แต่พอชนะไปไปมาโดนผู้อำนวยการเรียกเงิน
ผู้อำนวยการเรียกเงินเนี่ยเหมือนค่าส่วนต่าง
ตอนแรกเนี่ยขอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากวงเงิน สองแสนแปดหมื่น เอง
ไม่ได้เยอะนะจากวงเงินในการวางระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
บาท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเรียกสิบห้า
ในสามของก้อนทั้งหมดเนี่ยขอ
ดังนั้นทางผู้รับเหมาก็คิดไม่ตกเลย

ยังต้องมาจ่ายเงินให้กับผู้บริหารของโรงพยาบาล

ปปทก็รับเรื่องแล้วก็มีการวางแผนซ้อนแผนฮะ
ซ้อนแผนสุดท้ายแล้วก็สามารถใช้เงินที่มีการล่อซื้อไว้เนี่ย
มาจับกลุ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยเนี่ย
ได้ถึงคาห้องพักขอห้องทำงานเลยทีเดียวนะฮะ
ซึ่งท่านผู้การตำรวจปปปบอกเรื่องนี้เนี่ย

ยอมรับแค่ว่ารับเงิน ไม่ยอมรับว่ารับเงิน
แต่ยอมรับแค่ว่าให้เจ้าหน้าที่คนนี้
คือให้ทางนักธุรกิจคนนี้มาพบที่ห้อง
อยากจะพูดจาปราศัยเบาเท่านั้นเอง

เรามีพยานหลักฐาน
พอจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
เรา มีกล้องวงจรปิดมีการบันทึกเสียง ทุกขั้น
ทีนี้มันอ้างไม่ได้นะครับมันอ้างไม่ได้
จะอ้างการทุจริตเนี่ยจะทำเพื่อส่วนตัวส่วนรวม
มันไม่ผิดหมดนะครับมันมันทำไม่ได้
แล้วแนวทางการสืบสวนเนี่ยเราก็ไม่เชื่อ
นะครับไม่ใช่เราเราเชื่อตรงนี้นะครับ
เราก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ
การปปก็บอกนะครับว่าสอบปากคำแล้ว
ทางผอโรงพยาบาลยังไม่ยอมรับนะฮะก็บอกแค่ว่า
แค่เรียกมาคุยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
นี่เขาระดับปปทนี่เขาระดับตำรวจปป
ดังนั้นกระบวนการจับกลุ่มมันคาหนังคาเขาขนาดนี้
บอกตรงหนียากดิ้นยากแต่ในเมื่อปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของ
ผอโรงพยาบาลบางกลวยว่ากันต่อไปตามกระบวนการยุติธรรมฮะ
แต่จากนี้เดี๋ยวจะมีการสอบด้วยว่ามีเงินโยกยงโยกย้าย
มีกระบวนการฟอกเงินที่ไหนหรือไม่ ปกติแล้วผู้รับเหมา
เขาไม่ค่อยจะทำอะไรแบบนี้นะ
คือหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยมาเปิดโปรงเพราะว่าเขากลัวไม่ได้งาน

เครื่องชนเลย ดีมากฮะใช่ นะคะ สุดละ